ไซส์มินิมาพร้อมกับเสียงฮา
และกำลังจะเป็นว่าที่เจ้าสาวค่ะ

ตุ๊กกี้สุดารัฐนะคะประกาศแล้วจะลั่นระคังวิวาพรุ่งนี้แล้วกับบูบู
รักกันมาตั้งสิบปีนะจ๊ะ

วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีบ้านเกิดของเจ้าตัวค่ะ

แต่ดิฉันเชื่อว่าคนน่าจะแห่กันไปเยอะมากนะคะ

เขาเรียกกันว่าประเพณีกินดอง
แต่ว่างานนี้ใครที่คิดว่ายิ่งใกล้วัน

บ่มผิวหมักโครนอะไรก็ว่ากันไป

บอกได้เลยคำเดียวว่าคิดผิดจ้า
เพราะว่าสิ่งที่คิดกับภาพที่เห็นคุณดู

ทำฉากอยู่เลยเนี่ยคนทำมาหากินไงคุณ
ใช่อันนี้เป็นภาพที่เธอลงอยู่ในอินสตราแกรมนะคะ
นี่แหละเธอลงมือจับค้อนตอกตะปูทำแบ็คดรอปสำหรับแขกเรือมาถ่ายภาพ

จะแต่งงานแล้วก็ทำฉากเองด้วย
คุมการจัดงานเตรียมสถานที่ด้วยตัวเองทุกอย่าง
เรียกได้ว่าเป็นแม่งานเตรียมการทุกขั้นตอนก็ว่าได้ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้วคงจะต้องมงลงสายสะพาย

เมื่อกี้คุณพูดทิ้งท้ายยังก็เปิดตัวนางงามเลยนะคะ

แข็งแรงขนาดนี้มีเหรอคุณ
เจ้าสาวพรุ่งนี้เขาจะแต่งงานกันแล้วไป ขัดพงขัดผิวดีกว่านี่มานั่ง ตอก ตะปู เออ ตอกตะปูทำ ฉากกันเลย เออค่ะ นั่งตอก backdrop เออค่ะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการ
ดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐ
ทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กดกดกดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป